ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ถ้าสู้มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งแสนบาท

หยุด

ผู้แข่งขันนักสู้ชีวิตของเรานะครับ
หยุดในเพลงที่หกนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะรับเงินที่สะสมมา

วันนี้ออมรับไปเลยนะครับ

วันนี้เต็มอิ่มจริง

ครอบครัวที่มีโรคภัยไข้เจ็บเต็มไปหมด
แต่มีความรักล้นกว่าโรคภัยไข้เจ็บอีกนะคะ

ที่มาทำให้เราได้เห็นว่า
ความจนไม่สามารถสกัดกั้นความรักของคนในครอบครัวได้
นะครับวันนี้ขอบคุณนักสู้ชีวิตของเรานะครับ

ไปเลยเชิญเลยครับ
วันนี้นะคะหนูก็ทำเงิน แปดหมื่น ได้สำเร็จแล้วนะคะ
หนูก็จะเอาเงินไปรักษาแม่รักษาพ่อแล้วก็รักษาพี่
ให้มีสุขภาพร่างกายได้แข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ
แล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณรายการด้วยนะคะ
ที่ คัดเลือกหนูเข้ามาร้องเพลงในรายการนี้นะคะ

คนต่อมาที่จะมาค่ะออมสู้เพื่อครอบครัว
สู้เพื่อคุณพ่อคุณแม่พี่สาวนะคะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาสู้เพื่อลูกชายที่แสนจะน่ารักของเขาค่ะ
ไปชมภาพชีวิตของเธอได้เลยครับ

ชื่อจันทิมานามสกุลไผ่แก้วค่ะ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ตอนนี้พี่รับจ้างนวดแผนไทยอยู่ที่วัดเทพสามัคคีธรรมค่ะ
เป็นนวดจับเส้นเลยค่ะ ชั่วโมงละร้อยที่วัดนะคะ

หลวงพ่อท่านเก็บไม่แพงค่ะ
ลูกค้าบางวันน้อยบางวันก็มากค่ะ

ไปตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้เลย
เมื่อก่อนพี่มีอาชีพรับจ้างร้องเพลงค่ะ
ก็พอได้ใช้ไปวันหนึ่ง

เลี้ยงลูกคนเดียวค่ะแฟนทิ้งไปมีผู้หญิงตั้งแต่ตอนลูกชายได้สี่เดือนแล้วค่ะ
เลี้ยงมาสิบปีตลอด ตะกุกตะกักถูๆไถๆ
เมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ เริ่มเหนื่อยสั่นมือสั่นที่แรกก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ทำงานก็ไม่ได้ ลองไปเช็คหมอบอกเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ
เหนื่อยง่ายแล้วก็หายใจไม่สะดวกคือเหมือนหอบอะค่ะเกิดจากอาการเราพักผ่อนไม่พอ
ก็เลยต้องหยุดอาชีพการร้องเพลงค่ะต้องพักผ่อนให้พอแล้วเราต้องเลี้ยงลูกก็ต้องอดนอนเหมือนกัน
พี่ก็เลยมาเรียนนวดพอดีพี่สาวหมอนวดที่วัดรู้จักกัน
เขาก็ชวนมันมาลงประจำอยู่ที่วัด แล้วก็บอกว่าไอ้แมมมีตังค์ไหมล่ะ
เพราะต้องเสียค่าที่วัด สามพัน ค่ะ เป็นซื้อที่ประจำคือใครจะมานวดที่เราไม่ได้
เราจะอยู่ของเราตรงนี้ประจำพอดีไอ้น้องที่มันขายเสื้อผ้าพี่แมมเอาเงินนอกระบบไหม
เอามากะว่าจะรวบรวมให้เขาได้ ก็รวมไม่ได้เอามาค่าเทอมมาติดลูกให้ค่าเทอมลูกอีกแล้ว
พี่ก็ไม่รู้จะทำไงเอาเพิ่มมาอีก จนตอนนี้ติดอยู่สองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ผมชื่อหยกครับ เป็นลูกของแม่แหม่มครับ ผมเคยเห็นเจ้าหนี้มาทวงเงินแม่ด้วยครับ
ผมสงสารแม่ครับ ผมไม่เคยอดเลย แต่แม่ผมอดบ่อยมากเลยครับ วันนั้นกลับมาไปรับลูกมาจากโรงเรียนเสร็จ ตังค์ไม่มีเลยลูกบอกแม่ กินไข่เจียวนะ ไม่มีตังค์ซื้อไข่ให้ลูก เหลือตังค์อยู่บาทเดียว ขึ้นไปหาคนที่รู้จักข้างบ้าน ขอไข่เข้ามาแล้วขอน้ำมันเข้ามาหน่อยใส่ถุงมา เอามาทอดให้ลูกแต่ไม่ให้ลูกรับรู้นะ ว่าไม่มีตังค์
ไม่อยากเห็นลูกมาเครียดกับเรา อยากบอกว่า รักแม่ครับ ผมโตไปผมจะเป็นตำรวจแล้วก็หาเงินเลี้ยงแม่ครับ ทุกวันนี้บางทีนวดไปอยู่ๆก็หน้ามืดวูบต้องหยุดค่ะโยนให้ลูกค้าให้คนอื่น นวดไม่ไหวเพราะถ้าขืนทำไปฝืนแล้วเกิดวูบน็อกไปไม่มีใครเลี้ยงลูก บางทีเหมือนขอทานนะ กลับบ้านไม่มีค่าน้ำมัน ก็ต้องขอเขาที่วัด

พบกับเธอเลยนะครับคุณแหม่มหมอนวดคนดีสู้ปลดหนี้เพื่อลูกชายครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต

ลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

ครับ

สองคน ยามเรา

รายการ

สี่หมื่นบาทค่ะ สี่หมื่นค่ะ

เป็นเพลงในยุคที่ พี่แหม่มคนดีเป็นนักร้องอยู่พอดีเลยทีเดียวเชียว

ขอแค่เนื้อเพลงให้ถูกต้องจนกว่าดนตรีจะจบ
เอาละครับเพลงนี้เป็นเพลงแรกเป็นเพลงที่หนึ่งนะครับ
แข่งขันของเราจะต้องร้องอย่างเดียวนะครับ

ตัวช่วยครับ ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ดันไปเพราะต้องการแค่สามเพลง

ในเพลงที่หนึ่งของคุณแหม่มนะครับ

เอาละ
ผ่านไปแล้วเพลงแรกอย่างรวดเร็ว

ก็คือสามารถใช้หนี้ได้แน่นอน
เพราะเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

อินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

พออินโทรมาเรื่อยชักเริ่มคลาย
ตอนนี้คุณแหม่มมีอยู่แล้วแน่นะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับ

สู้หรือหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ สู้ครับ
สู้นะตัวช่วยก็ยังมีอยู่ นะคะ ยังมีอยู่นะครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ค่ะ
เหลืออยู่ห้าแผ่นป้ายค่ะพี่แหม่มเลือกไปแล้วนะคะ

ตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่งนะครับแผ่นที่สามแผ่นที่สี่ ห้า หก แผ่นไหนครับ

แผ่นที่ห้านะครับ ก็คือ

เปลี่ยนเพลงนั่นก็คือเราจะเปิดเพลงที่เปลี่ยนให้คุณแหม่มฟัง

ถ้าฟังแล้วหนีเสือปะจราเข้ยากกว่าเดิมอีก
ก็ไม่ใช้สิทธิ์ก็คือต้องร้องเพลงที่ฟังอินโทรไป

ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนมาเลยครับ

เป็นไงครับเพลงนี้สร้างความสบายใจให้กับคุณแหม่มบ้างไหม

ก็พอกันกับเพลงแรก แต่ดีกว่าเพลงที่สองเยอะเลยค่ะ

ตกลงว่าคุณแหม่ม ใช้สิทธิ์ไหมฮะเปลี่ยนเพลง เอาเพลงนี้ไหม

เพลงเมื่อกี้เนี่ยใช้สิทธิ์นะครับ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
สู้ค่ะ
มีป้ายปักไว้ตรงรั้วหน้าบ้าน
แม้นใครเดินผ่านเชิญอ่านกันได้ไม่ห่วง
ป้ายเขียนเอาไว้เขตปลอดคน

เจ้าบ้านยังนอนช้ำสวง ถูกลวงดวง

มีป้ายเขียนไว้ที่เดียวที่นี่
เพราะโดนย่ำยีถูกชายขยี้รังแก
เพราะหลง วาจาคำว่ารักแท้
จึงช้ำระกำยำแย่
เป็นแผล ล้าวราน
เอาไว้ใครก็อ่านออก
แม้นใครคิดหลอก
เชิญออกออกไปให้ไกล
บ้านนี้ต้อนรับ
เฉพาะคนที่จริงใจ
ช่วยมารักษาแผลให้ใครก็ได้
ที่รักฉันจริง
หากแม้นมีใครมอบใจรักมัน
ป้ายที่หน้าบ้าน
ฉันจะถอดไปโยนทิ้ง
มีไหม ชายใดที่ใจรักจริง
ฉันพร้อมจะมอบทุกสิ่ง
รักจริงให้เขาคนเดียว เมื่อกี้ร้องไป มีท่อนไหน

คำนึงไหมพี่แหม่ม

คำเลยมั้งไม่ได้แต่มั้ง
มูลค่าสองหมื่นบาท คุณแหม่ม ร้อง ได้ หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่นบาท
คุณแหม่มร้อง
คุณแหม่มร้องผิดครับ
มาดูกันเลยนะครับตรงนี้ครับ
เป็นแผลล้าวรานดวงใจ
เอาไว้ใครก็อ่านออก

เพลงที่สองนะครับเพราะฉะนั้นเงินที่สะสมมาในเพลงที่หนึ่ง
นักสู้ชีวิตของเราก็รับเงินจากรายการของเราไปในวันนี้นะครับ

ตัวเล็กพูดอะไรกับคุณแม่หน่อยสิคะ
ไม่เป็นไรครับแม่ เดี๋ยวมาใหม่ฮะ
วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชม
ความช้ำทุกความเจ็บปวดย่อมมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นในจิตใจค่ะนะคะ

กลับมาพบกับความต่อสู้กันได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ค่ะ
ครับกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้พวกเราทุกคน ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถึงจะไม่ได้
ไปใช้หนี้ แต่ได้ห้าพันก็ยังดีค่ะ จะสู้ต่อไปค่ะ